สยองสาวใหญ่ถูกพบเป็นศพในตู้แช่ไก่

แล้วกลายเป็นว่าทั้งลูกทั้งสามี
ก็เหมือนพูดไม่ตรงกันเรื่องของวันและเวลา

ตกลงใครพูดจริงพูดไม่จริงแต่มันก็แปลกจริง
แต่ทีนี้เนี่ยคือตัวลูกชายเนี่ยเขาบอกว่าแม่หายไป
ตรงนี้จุดเกิดเหตุนะคะคือมันเป็นบ้านปูน

ตู้นั้นเป็นตู้แช่ไก่ที่ไม่ได้ใช้งานมานานแล้ว
ปลั๊กก็ไม่ได้เสียบทิ้งเอาไว้อยู่แบบนั้น
แต่อยู่ดีลูกชายบอกมีวันหนึ่งได้กลิ่นเหม็นเน่าออกมาจากตู้
เข้าไปดูพังงะสิคะ
เพราะกลายเป็นศพแม่ของเขาที่พยายามตามหา
เพราะบอกว่าแม่หายไปหลายวัน
ตู้นี้นะคะคุณผู้ชมคะกว้างยาวสักประมาณหนึ่งเมตร

แต่ไปพบกับศพของนางจันทิราหรือว่านางเจี๊ยบ
อายุห้าสิบแปดปีสภาพศพในขึ้นอืดจนจำเขาโครงเดิมไม่ได้เลย
ที่สำคัญคุณผู้ชมฟังนะมันมีเทปกาวพันปากเธอ

เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วหลายวัน
ทางด้านลูกชายค่ะลูกชายนายอัครพลอายุสามสิบสามปีเล่าว่า
แม่เนี่ยเคยเป็นแม่ค้าขายไก่ทอดมาก่อนมีปัญหาเรื่องของหนี้สิน
แล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมจากลูกชายนะเขาบอกว่าแม่ป่วยเป็นจิตเวช
จริงแม่ก็รักษาตัวมาสองปีแล้วแหละกินยาอยู่ตลอด
ไม่เคยเห็นแม่ได้ขาดยาเลยนะแต่แม่ชอบหนีออกจากบ้าน
หลายครั้งแล้วบางทีหายไปสามวันบ้างสี่วันบ้าง
แต่สุดท้ายก็ตามกันจนเจอนั่นแหละจนกระทั่งมาเจอครั้งนี้แหละค่ะ
คือลูกชายบอกแบบนี้ว่าเจอแม่ครั้งสุดท้ายตอนเก้าโมงของสิบสี่พฤศจิกายน
คุณผู้ชมดูนะเราทำให้คุณผู้ชมดูเป็นกราฟิกหน้าจอ
สิบสี่เนี่ยคือลูกบอกเจอแม่เก้าโมง
คุยกันปกติเย็นวันเดียวกันวันนั้นกลับมาแต่บอกไม่เจอแม่แล้ว
ตามหาด้วยนะคืองงแม่ไปไหนจนกระทั่งวันที่สิบห้า
มาเจอจดหมายที่แม่เหมือนเป็นจดหมายน้อยเขียนถึงพ่อ
แล้วสิบเก้านี่แหละที่ไปเจอศพในตู้แช่แข็ง
ถามว่าจดหมายเขียนว่าอะไรอะเล่าให้ฟัง
จดหมายเนี่ยอ่านดูแล้วมันจะดูเหมือนกับเธอเขียนแล้ว
ข้อความไม่ค่อยประติดประต่อ ในข้อความของจดหมายบอกว่า ครับ
โอขอโทษด้วยที่เมียเป็นที่ดีไม่
อันนี้อาจจะดูงงแต่เราเข้าใจและคาดการณ์กันว่า
อาจจะพยายามบอกว่าเป็นเมียที่ดีไม่ได้

ใช่ค่ะพูดถึงคุณโอก็คือสามีก็
นี่คือจดหมายตัวจริงแบบนี้นี่แหละ
ขอโทษด้วยที่เป็นที่เมียเป็นที่ดีไม่ต้องให้
โอตามใช้หนี้เจี๊ยบไปกรุงเทพโอจะได้สบายใจ

แล้วโออย่างที่บอกพูดถึงสามี
ทีนี้ก็ไปถามถึงลูกว่ามีรางสังหรณ์ลางบอกเหตุอะไรไหม
ลูกบอกแบบนี้นะนายอัครพลบอกว่าได้ยินเสียงหมาหอน
แต่ไม่ได้คิดอะไรสายเมื่อวานนั่นแหละ
เอะใจพอได้กลิ่นเสร็จเลยไปเปิดตู้แช่เจอแม่ตายอยู่ในนั้นค่ะ ครับ
หมามันจะหอนหมามันจะหอนเกี้ยว
ผมก็ไม่ค่อยฝันไม่มีอะไร
แต่เมื่อเช้าผมลองเอกใจผมก็ลองเปิดดู
ผมก็เจอกลิ่นไม่ออกเลยครับตอนนี้

เพราะว่าเขาเอาศพออกมาไว้ตรงนี้มันเลยมีกลิ่น

ผมก็อาศัยหลับนอนอยู่เนี่ยผมอยู่ห้องข้างหลังเนี่ย ครับ
นี่กำลังนั่งคุยกับน้องเชอรี่อยู่
คิดสภาพนะคือไปเจอแม่สภาพนั้นจะช็อกขนาดไหน ถูกต้อง
แล้วคือตอนที่ไปเจอนี่คือขึ้นอืดจนจำเขาโครงเดิมไม่ได้แล้ว ใช่
ทีนี้ทางด้านของสามีบ้านนี่ลูกชายนะ
เราไปคุยกับสามีค่ะสามีก็คือในโอนั่นแหละ
ตามข้อความในจดหมายเลยนายธีรยุทธ์อายุห้าสิบเจ็ดปี
ก็เล่าแบบนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูนะ
เดี๋ยวเราทำกราฟิกให้ดูอีกทีหนึ่งคือเขาบอกว่า สิบสี่
ทะเลาะกับเมียเรื่องเงิน แล้วก็คือเป็นเรื่องของหนี้สินที่เมียก่อเอาไว้
ตอนเช้าสิบห้าอันนี้แปลกแล้วนะเพราะบอกว่าสิบห้า
คุยกับเมียตามปกติ ภรรยายังทำอาหารไปให้กินที่ทำงาน
แต่ลูกบอกว่าสิบสี่เจอแม่เย็นวันเดียวกันไม่เจอแม่แล้ว
แล้วเย็นสิบห้าเจอจดหมายแต่พ่อบอก สิบห้าเนี่ยยังคุยกับเมียอยู่
แล้วสิบห้าเมียยังทำกับข้าวให้กิน อันนี้ไม่ตรงกันแหละ
แล้วบอกว่าตกบ่ายของวันที่สิบห้ายังโทรมาถามคือโทรไปหาว่านี่อยู่ไหน
ภรรยายังตอบเลยว่าอยู่บ้านแล้วได้ยินเสียงหมาด้วย
ก็เลยอะสงสัยภรรยาคงอยู่บ้านจริงก็โล่งใจ
แต่อย่างที่บอกแหละคุณผู้ชมมันอาจจะมีใครก็ได้นะคะ
เราไม่ได้ว่าจะต้องไปปรักปำใครนะคะแต่ว่าอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่ง
อันนี้แค่เป็นข้อสันนิษฐานเบื้องต้นเนอะ ใช่มันก็เลย

ทีนี้สามีในโอยังบอกต่อด้วยกับทีมข่าวของเราแบบนี้นะคะ

เพราะลูกบอกว่าออกไปหาแม่ตั้งแต่เย็นสิบสี่
ถ้าหายไปสิบสี่เนี่ยก็บอกว่าเอ๊ะแล้วสิบห้าเนี่ย

ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตครอบครัวไม่เชื่อว่า
ตัวผู้ตายจะฆ่าตัวตายนะเพราะสภาพศพสิ่งที่เจอ
ที่ที่ฉันบอกคุณเห็นไหมมันมีเทปกาวไง
เทปกาวปิดปากเอาไว้แล้วเทปกาวนี้เคยอยู่ในบ้าน
คนในบ้านก็เห็นเทปกาวนี้มาก่อนด้วยค่ะ
ส่วนของคดีตอนนี้ไม่พบร่องรอยของการต่อสู้นะคะ
เพราะในตู้แช่แข็งมีแก้วน้ำวางอยู่ด้วย
ถ้าเกิดว่ามันมีการดิ้นรนน้ำในแก้วอาจจะหกออกมา
และมือคนตายไม่ได้ถูกมัดเอาไว้
แต่ตำรวจบอกไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะคะ
เรื่องของการฆ่าตัวตายหรือการฆาตกรรมนะคะอำพราง
เนื่องจากยังสงสัยในหลายๆประเด็น
เดี๋ยวจะต้องเชิญคนในครอบครัวคนใกล้ชิดนี่แหละ